ปัญหาเรื่องของแอปกับผู้ให้บริการสาธารณะ
คือมีสองสาวเขาจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารในซอยไผ่สิงโตย่านคลองเตย
หาวินไม่เจอเลยอะหาเท่าไหร่ก็ไม่มีวินแถวนี้เลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ผู้หญิงคนนี้ถ่ายไว้กัน
ไม่ให้ไปนู่นไปนี่ได้ไงอะ หนูต้องใช้บริการพี่ในเพื่อคุยเพื่อพวกพี่ทำนิสัย ใช้บริการคนแบบนี้ เออใช่ เอ้าคุณก็ไม่แจ้งกันเองแล้วแล้วหนูเกี่ยวอะไรด้วยอะ ก็ต้องยกเลิกแก๊ปสิใช่ ไม่เรียกทำไมต้องเรียกไม่มีหน้าที่มาเรียกมาตรงนี้ไม่ได้มาเรียกตำรวจจะกลับบ้าน พี่ หนูไม่ใช่
ขึ้นอะสองสาวนี่ขนาดวินสามคนยืนล้อมอยู่นะ
สองสาวขึ้นมากว่าทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะ
คนเขาจะต้องไปนู่นไปนี่กันพวกพี่ทำไมไม่แจ้งกันเองนู่นนี่นั่นโน่น
อยู่วินมอเตอร์ไซค์ที่ตอนแรกหาไม่เจอเนี่ยดักหน้าดักหลังขวางเลยไม่ให้ไป
แล้วก็ตอบว่าว่าทำไมไม่เรียกวินเธอบอกว่าก็ตรงที่เธอเรียกมันไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เลยอะ
แต่พี่วินก็ไม่ยอมฟังสุดท้ายเลยต้องยอมให้กราฟไบท์สองคันเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุก่อน
เพราะกลัวว่าไบท์เองก็หวั่นเหมือนกันแหละเนาะ
กลัวว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องบานปลายหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สามนะคุณผู้ชม
ห้าคันค่ะพี่วินมากันห้าคันรุมต่อว่าสุดท้ายก็แยกย้ายกันไป
ตอนแรกเนี่ยพี่วินบอกใช่ไหมว่าเรียกตำรวจมาเลยเรียกตำรวจมา
ผู้หญิงก็บอกว่าทำไมต้องเรียกไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องเรียก
สุดท้ายแล้วแยกย้ายกันไปแต่ว่าสองสาวค่ะ
โทรไปแจ้งกรมขนส่งทางบกถึงพฤติกรรมของ

ก็ยังแก้ไม่ตกนะปัญหานี้

เพราะว่าหลายต่อหลายพักย้ำว่าหลายพักเลยนะ
เขาชูนโยบายเรื่องนี้ด้วย เห็นตามป้ายหาเสียง
ให้มันเสมอภาคกันคนที่ทำถูกต้องตามกฎหมาย
กับเนี่ยระบบเรื่องของการให้บริการที่มันแบบ

ที่เหมือนกับว่าให้พี่วิน
เหมือนเลือกมามาขับทางนี้
ได้ด้วยเหมือนกันไปรับเป็นสมาชิกของเขา